ช่วงนี้จะพาไปรู้จักกับหนุ่มน้อยหน้ามนต์

เขาจะมาให้โชคให้ลาบกับคุณผู้ชมครับ

โอ้ยลูกเอ้ย

เพื่อลุ้นรับเสื้อตลอดข่าวกับเรา
เพราะฉะนั้นคลิปของคุณได้รับการออกอากาศแล้ว
เรามอบเสื้อยืดตลอดข่าวรุ่นขอให้รวยไปเลย

นี่นอกจากซื้อลอตเตอรี่ขอให้รวย
แล้วก็ได้เสื้อยืดของเราก็ขอให้รวยเหมือนกัน

ก็ส่งคลิปน่ารักของคุณจะเป็นคลิปแบบไหนก็ได้นะคะ
คลิปเด็กคลิปสัตว์เลี้ยงคลิปตลกคลิปเต้นอะไรของคุณก็ได้นะคะ
ส่งมาที่อินบ็อกซ์แฟนเพจตลอดข่าวนะจ๊ะ